เรื่องของการช่วยเหลือกันในช่วงเวลานี้นี่คือสิ่งจำเป็น
การไปตั้งจุดบริจาคหรือว่าเอาข้าวของเครื่องใช้
เอาเงินไปบริจาคให้กับผู้ที่เดือดร้อนเนี่ย
อันนี้คนที่เขาเดือดร้อนจริงเขาก็ต้องการอยู่แล้ว
มีน้ำใจอันนี้ผมว่าอันนี้ดีช่วยเหลือกัน
แต่จากนี้ไปท่านต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลพื้นที่นะครับ
เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น
หรือว่าการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
อย่างอยู่ในกรทมก็ต้องแจ้งในพื้นที่กรุงเทพก่อน
สำนักงานเขตอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องแจ้งทางอำเภอทางจังหวัดนะครับ
เพราะล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางตำรวจได้ดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ที่มาแจกของโดยไม่แจ้งแล้ว
ส่วนทางกรุงเทพก็ออกกฎออกระเบียบมาแล้วนะครับ
เรื่องขยายเวลาในการที่จะ ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลนี่ก็มีของกรุงเทพ

พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้บอกถึงกรณีที่มีประชาชนกว่าร้อยคนไปรอรับสิ่งของบริจาคที่ถนนกรุงเกษม
ป้อมปราบศัตรูภายแล้วชุลมุนวุ่นวายถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
เนี่ยฮะตามคลิปเนี่ยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสองเมษายนนะครับ
ตำรวจสนพระพลาชัยสองได้ไปตรวจสอบสืบสวนสอบสวนแล้ว
เกี่ยวกับคนที่มาแจกสิ่งของพบว่าไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่และไม่จัดให้เว้นระยะห่าง
หรือควบคุมการแพร่เชื้อของโรคด้วย ซึ่งคนที่มาบริจาคได้ไปพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาก็คือความผิดฐานฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบ
ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินห้ามการจัดกิจกรรมมั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
ส่วนเหตุทำร้ายร่างกายกันนะฮะระหว่างที่มารับของเนี่ยตอนนี้กำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านคิดว่าถูกทำร้ายในช่วงเวลานี้ตรงนี้
ท่านไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สนพลับพลาชัยสองนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครวันนี้มีการประชุม
คณะกรรมการโรคติดต่อของกรทมนะครับมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
เป็นประธานในที่ประชุมนะฮะ เรื่องการแจกสิ่งของในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย ทางกทมบอกว่าจากนี้
ไปนะครับมีกรอบอยู่สามแนวทางนะฮะคือหนึ่งเคาะประตูแจกตามบ้านสองบริจาคให้กับหน่วยงานรัฐ
และเอกชน ที่ต้องการจะไปบริจาคผ่าน แล้วก็สามจะจัดจุดแจกสิ่งของให้ในพื้นที่ห้าสิบเขต
จะให้แจกสามช่วงเวลาคือเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา
แล้วก็สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเขตเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดสิบเอ็ดจุด
ใครจะไปบริจาคสิ่งของอะไรพวกนี้ท่านต้องไปแจ้งเขตก่อน
จากนี้ไปต้องแจ้งเขตก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องของ การห้ามขายสุราเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์เนี่ยนะฮะ
กรทมเขาออกประกาศห้ามเอาไว้สิบเมษาถึงยี่สิบเมษา

ตกลงที่ประชุมของกรทมวันนี้ขยายไปถึงสามสิบเมษายนนะครับ
ท่านที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะร้านโค้งร้านค้าต่างหรือว่าประชาชนในกรุงเทพ
ขอให้ทราบนะครับกรุงเทพขยายเวลาการห้ามขายสุรา
ทั้งขายปลีกและขายส่งออกไปถึงสามสิบเมษายน
เดี๋ยวฟังเสียงท่านโฆษกกรทมนะครับ
ซึ่งจะเป็นระบบในการที่จะให้พี่น้องประชาชนมาตรวจสอบว่า
ในแต่ละจุด เจ็ดสิบเอ็ด จุดมีอะไรบ้าง
และในช่วงเวลา สาม ช่วงเวลาก็คือเช้ากลางวันเย็น
เราจะแบ่งช่วงเวลาในการแจกของ มีใครแจกอะไรบ้างแล้ว
และจุดใดที่ยังขาดและท่านสามารถมาเติมเต็มได้ในจุดไหน
ซึ่งระบบจะพร้อมในวันสองวัน
ส่วนเรื่องการผ่อนคลายมาตรการต่างในพื้นที่กรุงเทพ
ทางกรทมบอกว่าคงยังต้องคมเข้มกันต่อไปนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เฉลี่ยแล้วมีผู้ติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพ
โควิดสิบเก้าเนี่ยคือมีประมาณยี่สิบคนต่อวัน
ก็ต้องคงมาตรการเข้มกันต่อไปก่อนนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
วันนี้นายมนตรี ในระหว่างการประชุมสบคเนี่ย ได้ กล่าวถึงความจำเป็น
ต้องคงพรกรฉุกเฉินต่อไปอีกระยะหนึ่งนะฮะ
ส่วนจะผ่อนคลายอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะมีมาตรการรองรับออกมา
เป็นส่วนไปนะฮะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษา
แล้วก็วางมาตรการในการผ่อนคลายเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
ถ้าจะผ่อนคลายนะครับส่วนเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มนตรีบอกว่าจะทำจดหมายเปิดผนึกไปถึงยี่สิบมหาเศรษฐีของไทย
เกี่ยวกับบทบาทในการร่วมมือในการแก้ไขปัญหาโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
เลขาธิการน้ำมนตรีจะเป็นผู้ร่างจดหมายซึ่งยังไม่รู้ว่าจะส่งไปถึงคนไหนอะไรยังไงบ้าง